เรื่องนี้ต้องดูและต้องฟังเลยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง
ใครชอบกินชาบูขยิบเข้ามาใกล้หน้าจอเลยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งไปกินชาบูอยู่ที่ร้านชาบูที่จังหวัดระยอง
สักพักนึงอยู่เขาก็ลุกขึ้นมาจากโต๊ะ
เดินไปที่หน้าร้านแล้วเอามือกุมคอไว้ตลอดเวลา
เหมือนพยายามจะอาเจียนแล้วอยู่ลงไปชักเกร็งตาเหม่อลอยเลย
เนื้อชาบูติดคอค่ะต้องใช้คำว่าเกือบตายอะค่ะ
เคี้ยวไม่ขาดหรือยังไง น่าจะเคี้ยวไม่ขาด อ๋อที่ที่ที่เขากินอะไรลงไปกินไก่กินหมูอะไรเงี้ย เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อค่ะพี่ อ๋อ เคี้ยวพอเคี้ยวไม่ขาดมันก็จะเกิดอาการติดละ อืมตอนที่อาการที่เขาเป็นที่แรกเป็น
ไม่รู้แหละว่าเนื้อหรือหมูแต่เอาเป็นว่ามันเป็นชิ้นเนื้อแล้วกันนะคะ
คือลักษณะเหมือนเคี้ยวไม่ขาดแล้วกลืนลงไปเลยติดคอ
คนเจ็บเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองจุดนิคมพัฒนาเนี่ย

คือตอนไปช่วยเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องหายใจโรยรินแล้วนะ
ครอบครัวทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคือตกใจช็อกไปตามตามกัน
เพราะเขาเห็นตั้งแต่วินาทีปั๊มหัวใจเลยอะ
จนน้องอาเจียนขย่อนเอาไอ้ชิ้นเนื้อเมื่อกี้นี้ออกมา
เขาบอกออกมาเป็นเลือดเลยนะคะ

ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าน้องกำลังกินกินอยู่

พยายามที่จะทำให้เนื้อที่ติดคอมันออกมา
แต่สุดท้ายแล้วเหมือนมันคงเอาไม่ออกอะค่ะ

ชักเกร็งตาเหม่อลอยเลย

ใช่ค่ะมีน้องสาวแล้วก็

ก็ผู้ชายแล้วก็แม่เขาค่ะเขามาทานกัน
ไม่นานนี้ค่ะ เพราะว่าชาบูเขากำลังกินเหลือเต็มเต็มหม้อเต็มโต๊ะอยู่เลยค่ะน้ำ
ก็ไม่ลดสักนิดนึงเลยค่ะ แต่พอ ครับ

กินเนื้อค่ะ แล้วก็เลยไปติดตรงลิ้นปี่เลยก็ทำให้อ้วกออกมา

ที่มันเกิดอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าเขาเคี้ยวหรือว่ายังไงฮะ

เพราะว่าตอนเขาอ้วกออกมาก็เห็นเลยอะค่ะ

ตอนที่เห็นอาการที่แรกที่ว่าจุกออกมาอย่างนี้

ตั้งสี่ห้าคนแบบดันยกให้อ้วกออกมาค่ะ

เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดที่ร้านเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ

เพิ่งเปิดมาสามสี่เดือนเองค่ะ
ส่วนพลเมืองดีที่วิ่งเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะ
เขาบอกมีทั้งลูกค้าในร้านและคนที่อยู่ร้านข้างด้วย
อย่างที่น้องเขาเล่าค่ะว่าคือพยายามจับตัวพลิกแล้ว

น้องคนที่ชาบูติดคอน้องน้ำหนักประมาณร้อยกว่ากิโลกรัมได้ค่ะ

หน้าน้องคือเป็นสีเขียวแล้วอะ
พี่เขาตัวเล็กผมก็เลยอ่าคันนั้นผมตัวใหญ่ผมก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยเขาก็เลยทำการ กอดรัดตรงที่ว่าทำซีอาร์เบื้องต้นนะพี่ที่กอดแล้วก็เขย่าเขย่าให้ให้เหมือนกับต้องการให้แบบ เอาเศษที่ติดลำคอออกมา
แต่ตอนที่เข้าไปน้องเริ่มจะหน้าเขียวแล้วครับ
หน้าเขียวแล้วก็เหมือนกับขาหมดแรงแล้ว

คงไม่ออกน้องก็เหมือนกับแขนตกแขนอะไร
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับจะหมดลมหายใจจนเฮือกสุดท้ายอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็ช่วยกันแล้วก็มีพี่ผู้หญิงน่าจะเป็นพี่สาวเขามั้งครับโทรหามูลนิธิ

ตั้งแต่ช่วยให้น้องขย่อนเนื้อออกมาได้แล้วปั๊มหัวใจต่างนานาในสิบนาที
น้องรอดนะคะอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
พลเมืองที่เข้ามาช่วยน้องเนี่ยที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยห้าคนด้วยกัน

พวกเนื้อหรือหมูชาบูที่มันเป็นพวกเนื้อติดมันหมูติดมันนะคะ
เวลาเคี้ยวแบบถ้ามันไม่กัดจนแบบตัวเอ็นที่เป็นมันมันขาดจริงอะ
เนื้อมันก็จะเป็นยุ่ยแต่มันจะเกาะยาวกันคือมันเคี้ยวไม่ขาด
แล้วพอกลืนลงไปบางทีมันกลืนลำบากอะค่ะ

มันก็จะคายตรงนี้แล้วคราวนี้มันจะเอาออกก็ไม่ได้เอาเข้าก็ไม่ได้อันนี้อันตราย
คือฟังจากคุณไกรสอนเมื่อสักครู่เนี่ยแสดงว่าเขารู้วิธีช่วยเหลือเบื้องต้น
คือเราต้องดูเอาไว้นะฮะนี่เป็นการช่วยเหลือคือต้องเข้าไปข้างหลังแล้วก็ไปโอบ
ใช่ใต้ลิ้นปี่ค่ะเอามือจับไว้อย่างนี้
แต่บังเอิญน้องเขาตัวใหญ่ เขาก็เลยโอบกันไม่ถึงก็ต้องช่วยกันหลายคน นะฮะ แล้วเขานอนอยู่ที่พื้นด้วยใช่ค่ะ